โอ้อะไรคือราชินีผัก
อภาษาอังกฤษเขาดี นะฮะเออเนี่ยผัก เป๊ะ
แบบนี้คือผักดีแต่อันนี้ลองพี่ชนะลองลองแตะนิดนึงฮะ

อันนี้คือถ้าพี่ชนะแตะจะเป็นผีผลัก

ตาย คุณอย่าทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีจูด้ง
โอ้ตายยังไงยังไงผักของคุณยังไงต่อ

นี่ครับนี่คือใบเหลียงหรือใบเหมียง
เหลียงเหลียงเหมียงเรียกได้เหมือนกัน

แต่ว่าที่ร้านนี้เขาเรียกว่าใบเหมียงครับ

เขาเป็นราเลยนะราชินีหรือราชา
ราชินีครับ เป็นราชินีผัก
ซึ่งต้องบอกเลยว่าร้านนี้เขานำใบนี้มาทำเมนูเด็ดครับ
ส่วนจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมพร้อมกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะโอ้โห
เดินเข้าร้านไปนี่บอกเลยว่าหิวขึ้นมาทันทีครับ
เพราะว่าทุกเมนูดูแล้วครับ
รวนชวนเจริญอาหารซะจริงๆคุณผู้ชมครับ
นี่ครับคุณผู้ชมอย่างต้มกะทิใบเหมียงกุ้งสด
เมนูสารพัดกะเพราครับ

คั่วกลิ้งหมูครับอุ้ยส่วนวัตถุดิบนะ
อะมาดูบ้างมีอะไรบ้างนะฮะวัตถุดิบนี่เลยเครื่องปรุงแกงทั้งหมดเนี่ยหาได้จากสวนหลังบ้านเลยนะคุณผู้ชมนี่เด็ดมาสดๆเลยนะครับ
ทำกันสดทั้งใบเหมียงพริกกะเพรา
แล้วก็เครื่องเทศอื่นนี่ดูสิใส่ลงไปแล้ว
นี่เมนูเด็ดไม่ควรพลาดคืออะไรรู้ไหมนี่
ใบเหมียงต้มกะทิใส่กุ้งสด
เห็นแล้วซีดเมนูนี้นะฮะมีสีสันน่ารับประทานเป็นอย่างมากเลยนะครับ
รสชาติบอกเลยว่าหวานมันแล้วก็แปลกด้วยครับ
วิธีปรุงเริ่มจากเคี่ยวกะทิบนกระทะ
แล้วก็จนเดือดเสร็จแล้วก็ทุบหัวหอมครับ
ใส่ลงไปครับคั่วพร้อมกับกะปิให้หอมครับ
แล้วก็ใส่กุ้งสดลงไปครับ
นี่พอกุ้งสุกได้ที่แล้วใส่ใบเหมียงเลยจ้า
จากนั้นครับปรุงรสครับตามต้องการ
แล้วก็พร้อมเสิร์ฟทันทีอยากกินนะคุณผู้ชม
นี่เมนูถัดไปเป็นอะไรนะ
เมนูถัดไปครับเป็นปลากระบอกตัวโตต้มขมิ้น
เฮ้ยจูด้งเดี๋ยวนะปลากระบอกเหรอ?

นอันนี้เป็นอะไรนี่กะเพราเหรอ
อันนี้กะเพรากะเพราหมูกรอบ
น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ยดูสิ
กระทะร้อน

ยังเลยเนี่ย ยังเนอะโอ้โหเห็นแล้วหิวเลยเนี่ย
นี่อันนี้เมนูสารพัดกะเพรานะฮะ เมนูเด็ดของทางร้าน ค่ะ
อยู่ตรงการโขลกพริกกับเครื่องเทศ
ด้วยครกครับไม่ใช้ การปั่นนะ นี่

เขาบอกว่ารสชาติมันจะหอมเครื่องเทศครับ
สิ่งสำคัญหลังจากพักแล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยเนี่ย
ก็จะใส่ใบกะเพราทีหลังสุดเลยจ้า
แล้วก็เทซอสหอยนางรมลงไป

เคล็ดลับนี้นะฮะคุณป้าจีรพรกรอบโลหะ
หรือป้าแขกครับเจ้าของร้านเขาบอกว่า
เนี่ยช่วยทำให้ผัดกะเพราดูน่ารับประทาน

ทำให้รสชาติหอมเป็น
ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเขาที่มาเขาจะสั่งกะเพราหอยแมงผู้
มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยจะมีอะไรไปชมครับ
สวัสดีแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆท่านนะคะ
วันนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอค่ะ
เพียงแค่คุณบอกว่ารู้จักร้านเสน่ห์กะเพราบ้านเลียบเมือง
ผ่านรายการตลอดข่าวทุกๆออเดอร์เลยนะคะ
รับฟรีเครื่องดื่มจากทางร้านหนึ่งแก้วค่ะ
อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นเด็ด โปรโมชั่นดี
มีแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ

ดีนะครับใช่ครับต้องไปให้ได้นะ
พี่ชนะพี่ชิสาพี่ใบตอง ใครที่สนใจนะร้านนี้อยู่เลียบถนน ค่ะ
วัดใหม่ดำรงธรรมาราม
ทางเข้าตลาดสดอำเภอขลุงจันทบุรี
หรือจะใช้เส้นทางโลตัสขลุงก็ได้เช่นกันนะครับ
ร้านเปิดบริการทุกวันเลยตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่ โมงนะฮะ
โมงเย็นสอบถามได้ที่
เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สอง หรือ ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เก้า หก เก้า เจ็ด ครับ
หรือว่าเพจเสน่ห์กะเพราบ้านเรียบเมืองก็ได้ครับ
สุดยอดเลยจูด้ง โอ้โห ปลาบอกต้มขมิ้น
แต่ไม่รู้แหละดิฉันได้แล้วเดี๋ยวฉันเอากลับไปต้มกะทิที่บ้าน

ไม่ต้องถามเพราะไม่อร่อย
วันนี้ขอบคุณจูด้งนะ ขอบคุณนะครับ